นอกจากดารานักแสดงแล้วนะคะนอกจากจะโด่งดังแล้ว
ทายาทของพวกเขาค่ะตอนนี้ตีตื้นมาติดเลยนะ
โด่งดังไม่แพ้เช่นเดียวกันค่ะหลายคนก็อยากจะอุ้มอยากจะเจอเหมือนคนนี้เลย
แจ๊คแฟนฉันค่ะอยากจะเจอทายาทคนบันเทิงหลายคนเหมือนกัน
แต่คุณดูจากภาพสิแหมแจ๊คอะแฮปปี้แต่ดูหน้าเด็กสิ
ร้องไห้แบบบ้านแตกอะคุณบอกเลยเราไล่กันมาเลย
ตั้งแต่ซุปตาตัวเล็กอย่างน้องเป่าเป่านะคะลูกสาวพ่อบี้แล้วก็คุณแม่กุ๊บกิ๊บ
ดูเอาภาพเองนั่นละกันเมินหน้าหนีแบะปากนะคุณบอกเลย
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเป็นโจทย์กันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกคุณผู้ชม
ทรมานใจนะคะดูอะเปล่าเออนะคะ
ต่อเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเอาอะไรมาพูดถ้าอย่างนั้นพิสูจน์กันอีกเลยละกันนะอีกหนึ่งคน
นี่ซุปตารุ่นจิ๋วได้เชื้ออารมณ์ดีจากแม่มาเต็ม
ไปที่ไหนในรายการไม่เคยร้องคุณผู้ชมค่ะ

แต่พอถูกน้าแจ๊คอุ้มเข้าไปคุณผู้ชม
ร้อง เลสก็ไม่รอดนะคะ เลสก็ไม่รอดเหมือนกัน
ตอกย้ำว่าความรักเด็กของแจ๊คค่ะด้วยสีหน้าของน้องปริมแล้วกันนะคะ
ลูกสาวสุดรักสุดหวงของพ่อมิ๊กแล้วก็แม่เบ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หรือแม้แต่หลานของพิธีกรฝีปากแซ่บมดดำคชาภา
อันนี้ก็ร้องเพราะฝีมือคุณแจ๊คมาแล้วนะคะคุณ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ขำเหมือนเหลือเกินนะคะ
แจ๊คแฟนฉันค่ะไปคอมเมนต์นะคะ
อยากอุ้มจังครับนี่บ่ายอย่างนี้นะคะ

อุ้มน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุจังครับ
เจอแบบนี้คุณแม่ชมก็ดีนะคะ
บอกให้ไปคุยกับคุณพ่อน็อตวิสรุธแล้วกันนะคะ
ด้านคุณพ่อสุดหล่อก็ตอบนะแจ๊คว่า
เรียนเชิญแต่ขอเป็นเวลาที่คุณแม่สะดวกนะคะ
แหมก็พอเข้าใจอยู่นะคะว่าทำไมคุณแม่ชมเนี่ยคือ
กับพ่อน็อตนะถึงจะดูเต็มใจสักขนาดนี้ค่ะ

แจ็คอุ้มเนี่ยดูแฮปปี้ซะเหลือเกิน

ต้องทรมานเขาขนาดนั้นนะคะแม่
ดูเลยบอกเลยว่าแจ๊กรักเด็กนะคะ

แต่ว่าแฟนแจ๊คก็น่ารักอยู่นะ

จะได้มีลูกมีเด็กเป็นของตัวเองนะจ๊ะ